ล้านวิวที่ล่อลวงหญิงสาวรายหนึ่งอายุ สิบแปดบอกว่าไป featuring บางอย่างกันนี้นะคะหลายคนอยากรู้ว่าตก
เป็นแฟนคลับของนักร้องดังมานานหลายปีเลย
ชาวเน็ตก็เลยพากันสืบค่ะว่าแรปเปอร์ชื่อดังเนี่ยเป็นใคร
เมื่อวานบังเอิญเรามาเจอกันแก๊งแรปเปอร์ชื่อดังมาที่ไทยรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นยางโอมยางกุฟิกแล้วก็ไดมอนด์ค่ะ
ถือว่าเป็นแรปเปอร์ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆเหมือนกัน แล้วก็เปิดตัวหนังด้วยแล้วก็มา เปิดตัวหนังพอดี
ที่ไทยรัฐด้วยก็ถามหน่อยแล้วกันว่าพอจะรู้ไหมไอ้เรื่องราวแรปเปอร์กับหญิงสาวเนี่ยเป็นใครคุณคุ้นคุ้นหูบ้าง
เรื่อย คนหาเรื่องให้ผมได้ทุกวันแหละผมว่ามันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่แต่ละคนมาก

เพราะว่าด้วยความว่าพอบอกแรปเปอร์คนก็จะเหมารวมกันไปคนที่ไม่ได้ทำก็อาจจะเดือดร้อนไปด้วย